คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยโอ้โหชาวบ้านเขาแตกตื่นกัน
คนอยู่ในธนาคารพนักงานกับคนที่เป็นลูกค้าก็แตกตื่นนะฮะ
เพราะว่ามีชายชะกันไปบุกอุ้มผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งสาขาสุริน
ธนาคารไทยเครดิตแล้วพาขึ้นรถไปคุณผู้ชมฮะ
มีปากเสียงกันเล็กน้อยในธนาคารแต่ภาพในธนาคารไม่มีนะ
จะมีภาพแค่นี้แหละครับว่าผู้จัดการธนาคารไทยเครดิต
ย่านถนนสนิทนิคมรัฐเขตเทศบาลเมืองซูรินทร์
คือธนาคารไทยเครดิตสาขาสุรินถูกชายชะกันสองคนบุกเข้ามาอุ้ม
แล้วพาขึ้นรถคันนี้หลบหนีไปนะครับพนักงานธนาคารเล่าให้ฟังบอกว่า
ชายสองคนทำทีทำท่าจะมาเป็นลูกค้าคุณเปิดเครดิตกับธนาคาร
แต่แปลกก็คือมาขอพูดคุยกับแค่นายสัจจาภูมิโคกรัก
ผู้จัดการเขตสาขาสุรินทร์เท่านั้นนะครับยังไม่คุยกับพนักงานคนอื่นนะ
พอนายสัจจาเดินมาหาชายทั้งคู่เข้าประกบเลยฉุดกระชาก
แล้วก็พานายสัจจาขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีขาวเมื่อกี้เห็นภาพวงจรปิดใช่ไหม
ฟอร์จูเนอร์สีขาวที่จอดอยู่หน้าหน้าธนาคารทันทีแล้วขับมุ่งหน้าไปทางตำบลท่าสว่าง
คุณผู้ชมฮะตำรวจต้องเอากำลังลงพื้นที่เลยนะ
ตรวจสอบภาพวงจรปิดสอบสวนพนักงานสอบสวนลูกค้าอะไรต่างนานา
เพราะกลัวจะเป็นการอุ้มรีดหรือว่าอะไรก็ตามที่จะพาไปลวงฆ่าอะไรหรือเปล่า
ทีนี้มีการตรวจสอบพบว่านายสัจจาเพิ่งย้ายมาอยู่ธนาคารแห่งนี้
และมาเป็นผู้จัดการเขตนะครับ
พบว่าเคยมีประวัติคดีช่อกงอยู่ที่นครราชศรีมา
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุให้ถูกอุ้มในครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังธนาคารไทยเครดิตแห่งนี้อีกครั้ง
ก็ไม่พบแน่นอนพนักงานบอกว่ายังไม่มาทำงาน
และได้พบกับนางนิดผู้จัดการสาขา
สัจจาเพิ่งย้ายเข้ามาทำงานเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งธนาคารให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับนายสัจจามากไม่ได้
เพราะน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวและไม่ทราบว่านายสัจจาจะกลับมาทำงานวันไหน
คุณผู้ชมถามว่าเอ๊ะทำไมคนในธนาคารเนี่ย
เขาไม่ตื่นตนกแล้วล่ะว่าถูกอุ้มไปไหนแล้วตำรวจตามสืบได้ไง
เพราะอะไรรู้ไหมคุณ คือสรุปแล้วเนี่ยทางตำรวจเนี่ยบอกว่านายสัจจาไม่ได้ถูกอุ้ม
ถูกลวงไปฆ่าถูกลวงไปรีดทรัพย์แต่อย่างใด
แต่ถูกชายชะกันสองคนมาพาตัวไปเพื่อไปขึ้นโรงพัก
เพราะเคยมีคดีเรื่องหนี้เรื่องสินคนเสียหายเขาก็เลยมาพาตัวไปเลย
บอกสัจจาไปไปขึ้นโรงพักไปตกลงด้วยกัน
เรื่องที่กู้หนี้กู้สินนอกระบบมาห้าล้านบาทแล้วไม่ส่งต้นส่งดอก
ตกลงกันที่โรงพักกันหน่อย พวกผมเนี่ยไม่ได้อุ้มนายสัจจา
จะไปฆ่าทิ้งแต่อย่างใดนะครับและนายสัจจาก็ยอมรับ
เกี่ยวกับเรื่องของสภาพหนี้พร้อมจะชดใช้หนี้คืนให้เดือนละ สี่หมื่น บาท
ตกลงกันเรื่องหนี้สินไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่
สพห้วยราชจังหวัดบุรีรำเป็นที่เรียบร้อยคุณ
แต่ทีนี้พอเป็นข่าวออกมาแหมตำรวจในพื้นที่สุรินท
เขาก็โอ้โหนำกำลังไปสินึกว่าเป็นการลักพาตัว
สรุปนะเขาไปเคลียร์หนี้สินกันที่บุรีรำ